คุณผู้ชมคะคดีนี้ค่ะเรายังต้องตามความคืบหน้าค่ะเล่ามาสองวันนะคะเรื่องใหญ่
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามพื้นที่นะคะ
จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง แล้วก็นครศรีธรรมราช กรณีนายเรืองศักดิ์
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ยอมมอบตัวเลยคุณผู้ชมผ่านมาสามวันแล้วนะคะ
เรืองศักดิ์ที่ใช้ปืนไปจี้ภรรยานำตัวภรรยากับลูกอายุสิบสามวันลูกชายขึ้นรถ

ตำรวจมามากับผู้ใหญ่บ้านจอดรถขวางข้างหน้า
เรืองศักดิ์คนนี้นะคะเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุยี่สิบสามปี
ตำรวจผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปคือยิงจากในรถของตัวเองนะคะ
ไม่ลงจากรถนะคะยิงทะลุกระจกหน้ารถไปโดนรถตำรวจ
จนตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บอะค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์เริ่มต้น
ตำรวจสพทรายขาวก็เลยวิทยุสกัดจับในเรืองศักดิ์
เพราะว่ามุ่งหน้าหลบหนีไปจังหวัดตรัง
จนตำรวจสพห้วยยอดจังหวัดตรังบอกว่าเจอรถต้องสงสัยคล้ายกันเลย
เป็นนิสสันสีขาวแต่มันคนละรุ่นนะคะ ทะเบียนก็ไม่ตรงกันนะคะ ครับ
ก็เลยมีการจับผิดตัวยิงรถผิดคันแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บ
ภรรยาของคนขับรถคือรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในเรืองศักดิ์ใช้ก่อเหตุก็คือ
เหตุการณ์ที่แยกอันดามันบาดเจ็บไปคนหนึ่ง ทีนี้นายเรืองศักดิ์ก็ปล่อยตัวภรรยากับลูกเอาไว้
ทิ้งรถเอาไว้ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สามวันแล้วค่ะนายเรืองศักดิ์คนนี้อะค่ะ
ยังไม่ยอมมอบตัวเลยนะคะตอนแรกเนี่ยคุณย่าติดต่อได้พ่อแม่ติดต่อได้
พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว เริ่มแรกเนี่ยนายเรืองศักดิ์บอกกับคุณย่าว่าเดี๋ยวจะมอบตัว
แต่สุดท้ายจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มอบตัวแต่นายเรืองศักดิ์หลบหนีไปคือมีปืนติดตัวอยู่ด้วยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ล่าตามจับกลุ่มตัวด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราเดินทางไปหานางสาวกัสมาภรรยาของนายเรืองศักดิ์
ตอนนี้ก็พักอยู่ในอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เธอมาอยู่ที่บ้านญาตินะคะ
พร้อมกับลูกของเธออายุสิบกว่าวันเองนะคะลูกชายก็ยังไม่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ภรรยาของนายเรืองศักดิ์บอกว่าตอนนี้ลูกชายที่เกิดกับนายเรืองศักดิ์ไม่สบายนะคะเป็นไข้หวัดตัวร้อนตัวแดงเลยค่ะท้องเสียด้วย
อาการนี้เนี่ยลูกเป็นตั้งแต่วันที่สามีปล่อยตัวเธอกับลูกออกจากรถนะคะ แล้วก็จะพาลูกไปหาหมอเมื่อเช้าที่โรงพยาบาลชะอวด
แล้วก็ตอนนี้ทุกข์ใจมากเป็นห่วงลูกที่ไม่สบายแบบนี้นะคะ แล้วสามีก็ยังไม่ยอมมอบตัวถูกตามไล่ล่าตัวอยู่ตอนนี้ตัวภรรยาเองบอกว่าทุกข์ใจจริงๆ ครับ

ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดกระบี่

กลับไปอยู่กับนายเรืองศักดิ์เนี่ยอีกวันนึง
แต่นายเรืองศักดิ์คิดถึงเธอค่ะ

ก็ตั้งใจจะกลับกับนายเรืองศักดิ์สามีอยู่แล้ว

เป็นเรื่องภายในครอบครัวทะเลาะกัน
ตามภาษาสามีภรรยา

โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้

บอกว่าติดต่อสามีไม่ได้เลยนะคะ
เธอเองก็อยากจะให้สามีมอบตัวให้เร็วที่สุด

ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง
ก็วอนขอตำรวจด้วยค่ะว่าอย่าวิสามันสามีเธอเลย

ก็ไม่ได้มีท่าทีจะต่อสู้อะไรนะคะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ แค่แบบหนูกลับบ้านไปกลับบ้าน
แค่นั้นเองกลับไปอยู่บ้านเสื้อผ้าอะไร
ก็ไม่ได้เอาไป อืมก็กลับไปบ้านทั้งปีใหม่ ใช่ค่ะ กลับไปเที่ยว
บ้านก็ไม่ทำอะไรเขาก็บอก
ว่าแค่ต้องการลูกกับเมียกลับมาอยู่ด้วย
กันแค่นั้นอยากอยู่ด้วยกันไม่อยากให้
ครอบครัวแตกแยกอยากอยู่ด้วยกัน เขาก็พูดอย่างนั้น
ก็อยากให้เขามอบตัวค่ะ อยากให้เขามอบตัวเพื่อลูก ก่อนที่เขาจะ
เขาก็บอกว่าให้ดูแลลูกดี

เขาก็บอกว่ารักลูกรักเมียมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ที่เขาเอาตัวเราไปเนี่ยเขาไม่ได้มีจะเป็น

ไม่ได้ถึงทะเลาะแบบนู้นขั้นรุนแรง
อืม
เธอก็เลยบอกว่าเธอก็รับรู้นะคะ
เรื่องที่ตำรวจไปจับผิดคน
ยิงรถผิดคันจนมีคนได้รับบาดเจ็บ
ที่แยกอันดามันจังหวัดตรังตามคลิปฝั่งขวามือ

เรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็มองว่ามันอันตรายจริง

เพราะทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
ทำไมต้องยิงกลางสี่แยกขนาดนั้น

ว่าไม่ได้ยิงรถผิดคันหรือจับผิดตัว

แล้วเธอนั่งอยู่ในรถอุ้มลูกอายุสิบกว่า

เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ

เพราะว่าดูแล้วมันอันตรายแล้วก็
อาจจะเกิดผลกระทบที่มัน เลวร้ายกว่า ความบาดเจ็บอะค่ะ ลงเร็วลงเร็ว
เกินไปค่ะถ้าเกิดถูกคันขึ้นมาถ้าเกิดถูกตัวเล็กเนี้ย จะทำยังไง ถ้าเกิดยิงถูกคันนะ ถ้าเกิดถูกเด็ก รับสภาพไม่ได้ ใช่ค่ะ มันมันเกินไปใช่ไหม คือ มันเกิดกับเราเราก็
เต็มใจจะมาอะไรใช่ค่ะเขาก็ไม่ได้บังคับขู่เข็น แต่พอมา

ใช่มันเกินไปเกินกว่า
อืมถ้า

ว่าคิดถึงลูกเมียลูก

มันเลยกลายเป็นคดีที่โอ้โหไม่รู้จะยังไงเลยนะคะ

โอ้โหดูสิ เรื่องราวมันบานปลายไปขนาดนี้นะคะ
ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณย่าของนายเรืองศักดิ์ค่ะ

ปกติในเรืองศักดิ์ก็อยู่กับคุณย่านะคะ
ไปเจอน้องสาวของคุณย่าค่ะ

ก็คอยดูแลบ้านเลี้ยงเหรนวัยสองขวบชื่อน้องไผ่
ก็ลูกชายของนายเรืองศักดิ์กับภรรยาเก่านะคะ

ปกติเนี่ยไม่ได้คุยกับนายเรืองศักดิ์หลานชายสักเท่าไหร่

ตอนนี้นางลำไยคุณย่าของนายเรืองศักดิ์อยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าผ่าตัดนิ้วเท้าด้านขวาเป็นโรคเบาหวาน
ไม่รู้ว่าหลานชายไปทะเลาะอะไรกับภรรยาใหม่
รู้แค่ว่า ขอกลับบ้านช่วงปีใหม่
ภรรยาของหลานขอกลับบ้าน

ภรรยาของนายเรืองศักดิ์แอบกลับ

แล้วภรรยาของนายเรืองศักดิ์ก็โทรศัพท์ไปหานายเรืองศักดิ์ว่ามารับหน่อย

เรืองศักดิ์ก็เลยบอกกับนางสาวนุจรีอะค่ะ

งั้นฝากน้องไผ่ไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะไปรับภรรยาคนใหม่

น้องไผ่ลูกชายของนายเรืองศักดิ์กับภรรยาเก่าก็เพิ่งอายุสองขวบ แล้วไหนจะลูกชายอายุสิบกว่าวันน่ะกับภรรยาคนใหม่คนปัจจุบันนี้อีกนะคะคือคนในครอบครัวทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็อยากให้นายเรืองศักดิ์มอบครับ อ่า
ตัวทุกคนก็เลยบอกว่ามอบตัวเถอะ

แล้วขอเลยว่าอย่าใช้ความรุนแรง

ลูกยังเนี่ยเด็กทั้งสองคนเลย

มันบอกว่ามันไปรับเมียเดียวควากลูกไว้กัน

นี่นี่ อันเป็นลูกมันไปรับเมียเดียววะ

เมียโทรศัพท์ให้แม่ผัวไปรับ อยากให้หลานชายมามอบตัวนะ อยากอยู่เป็นห่วงยายเป็นห่วงเหลือเกิน ครับ ตอนนี้
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน มีหลานอยู่คนอยู่สองปีอยู่กับจ๋าอยู่กับยาย

กับสิ่งที่เป็น ข้อมูลที่ออกมาในตอนแรก ที่บอกโอ้โหนายเรืองศักดิ์นี่
ทำร้ายภรรยาถึงขั้น ทางฝั่งบ้านนายเรืองศักดิ์นี่แหละต้องจ้างรถตู้ให้ไป
ส่งภรรยากับลูกที่เพิ่งเกิดสิบกว่าวันกลับไปอยู่บ้านตัวเองที่กระบี่
ค่ะ เพราะเห็นเห็นถูกทำร้ายร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เป็นลูกกับ
รยาเก่า ถ้าเรืองศักดิ์ฟังอยู่เนี่ยทุกคนเขาเป็นห่วงนะฮะ ยังไงก็ มามอบตัวแล้วก็ ต่อสู้คดีรับผิดรับโทษอะไรก็ว่ากันมา ค่ะน้องไผ่สองขวบนะคะ ใช่ค่ะ
ยังมีโอกาสได้มาอยู่กับลูกทั้งสองคนกับภรรยา นะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดกระบี่วันนี้นะครับสพทรายขาว
แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานของภูทรภาคแปด ไปตรวจวิถีกระสุนจากรถ
ในคดีทั้งสองคันนะฮะแน่นอนว่าคันหนึ่งก็คือรถของนายเรืองศักดิ์คันนี้นะครับ
รถของตำรวจนะฮะ รถตำรวจสพทรายขาวนะฮะ
ขับไประงับเหตุในวันนั้นแล้วก็ถูกยิงใส่
วันนี้ต้องจำลองเหตุการณ์ดูเรื่องของวิถีกระสุนแล้วก็อาวุธปืน
คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ

ถึงจะรู้ว่าตกลงแล้วเขาก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไง

แต่วันนี้ก็เลยจำลองเหตุการณ์ดูวิถีกระสุนกันนะครับ
ตกอยู่ในรถเจ็ดปลอกนะฮะ
โดยจำลองเหตุการณ์ด้วยการเอาเชือกสามเส้น
มาจำลองระยะวิถีกระสุนนะครับ
เชือกสีเขียวเนี่ยที่ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูไปนะฮะ

จะเป็นการจำลองวิถีกระสุนที่เข้าบริเวณหน้ากระจกรถของตำรวจ
สีแดงกับสีเหลืองเป็นวิถีกระสุนที่เข้าบริเวณกระจังหน้ารถ
โดยรถทั้งสองคันจอดจำลองเหตุการณ์ห่างกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร
ก็ตามระยะของการถูกยิงในวันเกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้าย
ยิงออกไปจำนวนยี่สิบเอ็ดนัด
อานุภาพการทำลายล้างมันไม่แรงกว่านี้เหรอ
แต่ทำไมดูแบบเออมันออกมาความรุนแรงมันเป็นระดับประมาณแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เรา ลงพื้นที่ไปดูการจำลองวิถีกระสุน
แล้วก็ลองสังเกตการณ์นะครับ
คือความแรงของวิถีกระสุนเนี่ยมันน่าจะลดลง
เนื่องจากมันผ่านจุดปะทะสองจุด
เพราะเขายิงผ่านกระจกหน้ารถตัวเองออกไปเลยนะฮะ
คือไม่ได้เปิดกระจกรถกระจกแล้วก็ค่อยยิงปืนใส่ตำรวจนะฮะ
ผ่านกระจกหน้ารถตัวเองไปเลยนี่คือจุดปะทะจุดแรกนะฮะที่มันลดแรงปะทะไปได้
จากนั้นกระสุนมันก็พุ่งออกจากกระจกหน้ารถคนร้าย ไปถึงกระจกรถตำรวจนะฮะ
มันก็ต้องผ่านฟิล์มทะลุกระจกอีกนะครับมันก็เจออีกชั้นหนึ่ง
แล้วหัวกระสุนเนี่ยมันแตกออกเป็นสะเก็ดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันนะฮะ
คนหนึ่งก็เป็นตำรวจที่ขับรถอีกคนนึงผู้ใหญ่บ้านที่อยู่หลังรถนะฮะกระสุนก็ทะลุกระจกหลังไปถึงอีก
ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งที่มาด้วยกันเนี่ยเขาถูกเศษกระจก ไม่ได้ถูกกระสุนนะครับ ค่ะ
นะฮะมันมีสภาพเก่าหน่อยนะครับก็อาจจะมีลักษณะของดินปืนเริ่มเสื่อมด้วยนะครับ มันก็เลยไม่มีความ
แน่นเกี่ยวกับประสิทธิภาพมันอาจจะน้อยลงได้ แล้วปืนอาจมีการดัดแปลงด้วยก็เลยทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็อาจจะลดลงด้วยนะครับ โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนที่โดนคมกระสุนเข้าไปนะฮะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจ็บหนักกว่านี้นะครับ ค่ะ
เพราะว่าตำรวจที่บาดเจ็บท่านก็หนักนะฮะตำรวจคนขับรถนะฮะ
ร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์หนูสายนะครับรองสารวัตรปราบปรามสพทรายขาว
ที่ถูกนายเรืองศักดิ์กระหน่ำยิงใส่รถนะครับจนบาดเจ็บนะครับกระสุนเข้าที่โหนกแก้มซ้าย
หนึ่งนัดฉลับโดนคอกับหน้าอกอีกสองนัด โดนนิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ซ้ายอีกนะฮะตรงนี้อีกหนึ่งนัดนะครับที่ฉลับผ่านนิ้วไปเลย
นะครับ ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับที่จังหวัด
กระบี่ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับนี่ฮะเราได้รับอนุญาต
จากทางโรงพยาบาลจากทางคุณหมอ แล้วก็ร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์ด้วย
ให้เข้าไปเยี่ยมไปสอบถามพูดคุยอาการได้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยด้วยนะครับ ร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์นะครับ ตอนนี้นะฮะ
ท่านก็ให้ข้อมูลนะครับบอกกับเราว่าอาการบาดเจ็บก็ถือ
ว่าดีขึ้นมาก นี่ครับลักษณะอาการบาดเจ็บนะครับ มีผู้บัง
ตำรวจโททรงฤทธิ์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเล่าเหตุ
การวันที่เกิดเหตุให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ วันที่เกิดเหตุ
คือ ห้ามกราคมนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกกระสุนที่นายเรืองศักดิ์ค่ะ
ยิงผ่านกระจกรถออกมาตั้งแต่นัดแรก กระสุนเนี่ยถูกเข้าโหนกแก้มก่อน
ตอนนั้นพอโดนเข้าไปเนี่ย ฟุบกับพวงมาลัยรถเลย
ก่อนที่กระสุนเนี่ยจะพุ่งเข้านิ้วกับหน้าอก คือทุกคนในรถเนี่ยตอนนั้นได้แต่หลบนะฮะ
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะขับรถออกไปนะครับซึ่งตอนนั้น ร้อยตำรวจโท ทรงฤทธิ์ถูกยิงไปแล้วเนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยยังฝืนนะฮะยังฝืนแจ้งวิทยุให้สกัดจับ
ก็บอกยี่ห้อกับรุ่นรถแล้วก็สีแล้วก็เลขทะเบียนเนี่ยยืนยันว่าบอกออกไปอย่างชัดเจน
พร้อมกับย้ำไปด้วยว่าผู้ต้องหามีปืนขอให้ใช้ความระมัดระวัง
วันนั้นเนี่ย ตัวเองก็เพียงแต่จะเดินทางไปตามที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
คือตั้งใจว่าจะไปช่วยแบบลักษณะตักเตือน ไปห้ามเหตุผัวเมียทะเลาะกันตามที่ได้รับ แจ้ง ค่ะ
ว่าเออถ้าเกิดเจอก็จะบอกว่าเอออย่ารุนแรงกันเลยนะอะไรแบบนี้
คือพอขับรถไปถึงเนี่ยก็เจอกับรถของผู้ต้องหา
ยังไม่ทันจอดรถเลยตำรวจเนี่ยยังไม่ทันจอดรถจะไปคุยเลย
ใช่ตำรวจบอกกำลังจะเปิดประตูลงมาคุยมาเจรจา

กระสุนนัดแรกนี่เข้าโหนกแก้มเลยฟุบเลยฮะที่ตำรวจท่านบอกกับเรานะครับ
คือร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์เนี่ยวันนี้ท่านยังบอกนะฮะ
บอกไปถึงนายเรืองศักดิ์คนก่อเหตุนะครับ
บอกว่าเข้าใจถึงสิ่งที่ทำไปนะ
ว่ามันคงมาจากอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ความคึกขนอง
แล้วก็อาจจะเป็นความหวาดกลัวที่เห็นรถตำรวจมา
ตัวเองอาจจะมีปืนอยู่ในรถอะไรประมาณอย่างนี้
เนื่องจากยังเป็นวัยรุ่น ยังไงซะขอให้ออกมามอบตัว
ออกมาสู้คดีดีกว่า อย่าหลบหนีไปนานกว่านี้เลย
ขับรถออกไปกับเพื่อนร่องคนจึงไปรับผู้ใหญ่กับปากทางเข้าบ้านพอดีพอรับผู้ใหญ่ขึ้นรถปุ๊บรถออกก็พอดีท่วนทางกัน
ก็บอกปุ๊บพอยิงทุกยิงกันเลือด ปุ๊บ ถึงไอ้เพื่อนนี่คนกระโดดออกจากรถชุดเด็กทุกเลย พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ตุกเลยไม่รู้ไม่รู้นัดไหนยังว่ามันไล่มันไล่นัด ถูกเลยอะครับ อ๋อ อืม
คือมันทะลุกระจกมาเลย ทะลุกระจกรถเข้ามาเลย เพราะว่า
ติดจะมาเลยคือมันยิงตังออโต้เลยยิงมันไหมทีเดียว
ข้อสำคัญคือว่าที่ว่าไม่ร่วนกลับไปนะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นตู้เด็กหรือว่าตู้ผู้หญิงที่ว่าเขาขึ้นมาด้วย
แต่เราเราเจตนาคืออีไปไกลเกลี่ยให้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
มันยิงเลยคือไม่ได้มีไม่มีโอกาสได้พูดเลย นี่ฮะ โอ้โหบอกตั้งออโต้ยิงแบบหมดแม็ก เลยอะ นะ ค่ะ อื ม
ดูทางฝั่งครอบครัวของนางสาวกัสมามั่งนะฮะ
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวทัศน์ทีวีนะครับวันนี้ก็เดินทางไปนะครับ
คุยกับคุณแม่ ของภรรยาของนายเรืองศักดิ์นะ คุณแม่วันดีนะครับบอกว่าหลังจากรู้ว่า
นายเรืองศักดิ์ปล่อยลูกสาวกับหลานกลับมาอย่างปลอดภัยก็สบายใจขึ้น ดีใจที่ได้เจอลูกแล้วลูกก็ไม่บาดเจ็บอะไร
หลังจากนี้เนี่ยลูกสาวจะกลับมาอยู่กับแม่นะครับหรือว่าจะอยู่กับฝั่งทางเริงศักดิ์เนี่ย
ก็ขอให้เป็นการตัดสินใจของลูกสาวเพราะตอนนี้ยอมรับว่าแม่เองก็เหนื่อยมาก
หลังจากมีกระแสข่าวออกมาหลายอย่างจากฝั่งครอบครัวของฝ่ายชาย
ที่บอกว่าฝ่ายบ้านแม่เนี่ย เป็นฝ่ายที่บีบบังคับให้นายเรืองศักดิ์เนี่ยต้องตัดสินใจยิงเปิดทาง
ตอนนี้ก็ไม่ขอตอบโต้ ไม่อยากเอาเรื่องทุกเรื่องเนี่ยเก็บมาคิดให้เครียด
หลังจากนี้ถ้าทำได้ก็คงเพียงแค่อ้าแขนรับถ้าลูกสาวมีความทุกข์หรือไม่สบายใจแล้วอยากกลับบ้าน
ก็พร้อมจะต้อนรับเสมอ ส่วนเรื่องคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
นางวันดียังบอกผ่านไทยรัฐทีวีนะครับ ขอขอบคุณไปยังตำรวจทุกนายทุกพื้นที่
ที่ช่วยเหลือแล้วก็พาลูกสาวกลับมาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ฝากส่งกำลังใจไปถึงร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากถูกนายเรืองศักดิ์ยิง
โดยบอกว่าหลังจากนี้ขอให้หายไวขอให้ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกโดยเร็ว
ถ้ามีโอกาสจะซื้อกระเช้าไปเยี่ยม แต่ยังไงก็ขอให้รอพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ก่อน
ไม่มีอะไรแล้วกันลูกสาวบอกว่าเขาอยู่บายแล้วเป็นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็คือตะวันก็โอเคแล้ว
เออไม่โตตอบได้ตั้งจิตแล้วมาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเนาะ เออพูดไปก็ทำอะไรก็ทำไปมานั่นเหนื่อยแล้วไม่ไม่ไม่ไม่โตตอบได้ตั้งจิตแล้วเหนื่อย เขาอยากจะพูดอะไรก็คือให้พูดไป
มาก็ขอให้หมวดทรงฤทธิ์หายไวๆเนาะร่างกายแข็งแรงได้รับมาปฏิบัติ ได้รับมาได้ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
เพราะว่าเป็นคนดีของสังคม อืมมาก็ เดี๋ยวว่ากี่ไปเยี่ยม จะส่งกระเช้าไปให้
เพราะว่ามาอันคนโจรไม่มีอะไร สิ้นนำใจมากมายเนาะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทางฝั่งครอบครัวของผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหาย
โดนตำรวจสภ.ห้วยยอดที่จังหวัดตรังยิงใส่รถแบบผิดฝาผิดตัว
ผิดคันผิดตัวค่ะภรรยาของเขาก็บาดเจ็บน้องสาวก็นั่งอยู่ด้วย
คนที่ภาพซ้ายมือคือน้องสาวนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับนายฮาสันหมาดแด้หวาคือพ่อ
และนางสาวสุดารัฐหรือน้องสาวอะค่ะที่อยู่ในรถด้วยอะค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าตำรวจติดต่อมาขอโทษแล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
การช่วยเหลือเยียวยาทั้งค่ารักษาพยาบาลทั้งค่าซ่อมรถ
เธอเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ตอนนี้ตำรวจให้เงินเยียวยาเบื้องต้นนะคะเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้น ห้าหมื่น บาทค่ะ
ก่อนจะก่อนจะรับเงินนั้นเขามาคุยกับ ป้าว่า เขาเยียวยาเท่าไหร่เรามาหารสามกันใช่ไหมเพราะคนเจ็บมันมันสามคนใช่ไหมแต่พอได้เงินมาแล้วเขาให้ปะ แค่ห้าห้าหมื่นเงินแค่ห้าเกินห้าแสนเท่ามาหารสามมันคนละเท่าไหร่เนาะ
ลูกลูกชายก็รู้ใช่ไหมเนาะเป็นให้ป้าห้าหมื่นเพราะลูกเพราะว่าลูกป้าหยิบไม่มาก หยิบน้อยไป ถึงเบิก
เมื่อเมื่อค่ารักษาต่างหากไปอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะแต่เธอก็บอกว่าตำรวจเนี่ยโทรศัพท์มาเจรจา
มาพูดคุยมาขอโทษตำรวจก็ทำทุกอย่างรับผิดชอบทุกอย่างเธอก็รู้สึกค่อนข้างจะพ
พอใจตามลำดับว่าตำรวจก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ทอดทิ้ง
ก็อยากจะให้ตำรวจดูแลอย่างเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็ตัวภรรยาของนายสุธิราชเองที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
คนเจ็บที่เจ็บหนักเพราะว่ากระสุนเข้าขานะครับ
ฉลับไปที่ขาด้านซ้ายอะเจ็บกว่าตัวเธอเจ็บกว่านางสาวสุดารัฐอะนะคะ
คนเจ็บอย่างนี้ก็ยิ่งจะต้องเยียวยาให้มากเป็นพิเศษ

มาก อ้าวก็เหลือแต่ตัวนายเรืองศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะยังไม่ยอมมอบตัวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าไปหลบหนีอยู่ที่ไหน